ถึงเรื่องของเมนูหลากหลายเมนูแล้วเนี่ย
ที่บอกว่าเป็นเมนูประหยัดผมก็มีอยู่หนึ่งที่
ที่อยากจะแนะนำเป็นร้านอาหารข้างทาง

หมูพวงที่มันเขาห้อยเป็นพวงแล้วก็ปิ้งย่างปิ้งย่างไง
ร้อยใส่ไม้ไผ่

มีอยู่ที่หนึ่งครับโอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมากแถวจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่เลยควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้การันตีความอร่อย

แหละครับเพราะว่าลูกค้าเข้าไปกันเยอะ
ใช่ครับเปิดให้บริการอยู่บริเวณด้านหน้าตลาดจอมพลนะครับ
ถนนกสิกรทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่น

ใช่แล้วครับลูกค้ามาใช้บริการกันเยอะมาก
เยอะกันจนจำไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลัง

นั่นไงผมกำลังจะบอกเลยครับคุณนิวนาวว่า

ว่าแม่ค้าเขาก็ก้มหน้าก้มตาปิ้งเจ้าหมูพวงนี้ไป
ลูกค้าก็มาต่อคิวกันมากขึ้นมากขึ้น
บางทีก็จำไม่ได้ใครมาก่อนมาหลังไง
เออก็ต้องจับบัตรคิวกันเอาไว้
เพราะว่าคนเยอะจริง
แล้วก็จำหน่ายเพียงที่แรกที่เดียวในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ

ถึงห้าร้อยพวงครับ ใช่แล้วครับ นั่นน่ะสิ โอ้เยอะอะต้องใช้ กี่กิโลก็ไม่รู้เนี่ย

รสชาติเนี่ยโอ้โหมันอร่อยไง

เขาบอกว่ามันนุ่มหอมหวานรับประทานได้ง่าย

เพราะว่าขายพวงละสิบบาท
เฮ้ยแล้วดูสิคะหมูให้ตั้งหลายชิ้นแล้วก็ชิ้นไม่เล็กนะ
ใช่เป็นไงล่ะเห็นแล้วมันน่ากินน่าทานจริง

โอ้โหมันนะสุดยอดจริงเลย

ได้แต่ต้องกลับมาอ่านข่าวให้ทันนะ
ไปกันได้นะครับที่ขอนแก่นครับ
คูก้า คูก้าหมูพวงคูก้าหมูพวง ที่ตลาดจอมพลนะครับ
เขตเทศบาลนครขอนแก่นขายตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสักสิบเอ็ดโมงก็หมดแล้ว
ไม่น่าจะเกินเที่ยงเพราะว่าคนเนี่ยไปกันเยอะจริง
กรุณาหยิบบัตรคิวค่ะ เห็นไหมครับบอกแล้วว่าคนเยอะมากถึงจนถึงขั้นต้องหยิบบัตรคิว
แล้วเป็นพวงเนอะทานง่ายค่ะแล้วก็กินอย่างนี้เลยจริงอร่อย คุณผู้ชมไลน์มา